แม่เพราะไปลำหน้านาคเป็นเหตุแท้นะฮะ
เป็นนุ่มคนหนึ่งเขาหนีคดีเรื่องของยาเสพติด

ผู้ชม นี่ไง นี่ไง อ่ โอ้ สนุกสนุก

คุณเข้าใจหรือยังว่าโซเชียลเนี่ยมันมีอิทธิพลแค่ไหน

ภาพที่เห็นนี่คือนายอุทัยน้อยสกุลสวมเสื้อแดงนะมีหนวดเนี่ยแหละ

เจ้าตัวนี่แหละหนีคดีเรื่องของยาเสพติดมานานนับปีครับ
นายคนนี้เขาอยู่ที่หมู่สี่ตำบลน้ำรอบอำเภอลานศักดิ์ที่อุทัย
กำลังเต้นกันอย่างเมามันที่บริเวณงานบวชของเพื่อนเขาอยู่ที่หน้าเวที
ที่บ้านโปร่งนวลอำเภอลานศักดิ์

คือภาพที่คุณเห็นเขาให้เพื่อนเอาโทรศัพท์มาถ่ายเขา
สุดท้ายไลฟ์นั้นตำรวจเห็นครับ

แกะรอยอยู่ไงเห็นพอดีตามรวบตัวได้ทันควันฮะ
ตอนกลางคืนเต้นอยู่ตอนเช้าโดนจับนั่งหน้าสลดเลยครับ
นายอุทัยเนี่ยนะถูกสารจังหวัดอุทัยธานีครับ
ออกหมายจับข้อหาฐานร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เอเฟตามีนเอาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วก็จำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมปีก่อน

หนึ่งปีพอดีนะแล้วก็หนีหมายจับมาครบปีพอดีเลย
มันจังหวะเหมาะวันเป๊ะครบปีเลย

แล้วตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรอุทัยก็เฝ้าติดตามมาตลอด

ในเฟซบุ๊คของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไลฟ์เอาไว้

ก็เลยแกะลอยแล้วก็ไปตามจับได้ค่ะ
งานบวชของเพื่อนนี่แหละครับแล้วก็นำไปแถลงข่าว
เป็นอันปิดคดีเรื่องของยาเสพติดที่ตามกันมาเป็นปี
ต้องขอบคุณเขานะทำให้ตำรวจทำงานง่าย
เพื่อนบวชแล้วเพื่อนให้บุญเขาไง